ปีนี้ถือเป็นปีของหญิงไทยจริงค่ะ

วันสุดท้ายตีผิดฟอร์มค่ะแต่สุดท้ายก็มาเก็บแชมเปี้ยนได้ในแชมเปี้ยนพัท
ชิงเงินรางวัลรวม ห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ หรือประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านบาท
ก็แข่งกันที่รัฐอลาบามาสหรัฐอเมริกานะคะ
วันสุดท้ายค่ะเอเรียจุธานุการโปรมือห้าของโลกชาวไทย

ออกสตาร์ทเก้าหลุมแรกด้วยการทำห้าเบอร์ดี้เสียไปหนึ่งโบกี้ค่ะ
ก่อนที่จะพลาดออกทริปเปอร์โบกี้ในหลุมที่สิบ
แล้วจากนั้นนะคะก็มาเสียอีกสามโบกี้ค่ะ
ด้วยการระเบิดไซด์ขึ้นมาเกือบจะจ่อปากหลุมเลยค่ะ

ด้านโปรเมนะคะไม่พลาดในการ พัตแชมเปี้ยนพัตค่ะ

ซึ่งโปรโมโมริยาจุธานุการพี่สาวของโปรเม
และก็คุณแม่นะคะคุณนรมนติวัฒนาสุข

เยี่ยมมาก

โดยการคว้าแชมป์ในครั้งนี้ของโปรเมนะคะ
แล้วก็แชมป์ที่สิบในการเล่นอาชีพด้วย
จะขยับจากมืออันดับที่ห้าของโลก
ขึ้นมาเป็นนักกอล์ฟหญิงมืออันดับที่สองของโลก
ส่วนเงินรางวัลจากการคว้าแชมป์ในครั้งนี้
คว้าไป เก้าแสน ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ ยี่สิบห้า ล้านบาท
ทำให้เงินรางวัลรวมในปีนี้
เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งล้านเจ็ดแสน ดอลลาร์สหรัฐ
เกือบ ห้าสิบห้า ล้านบาทแล้วค่ะ

ก็เลยทำทุกอย่างโดยไม่คาดหวังมากจนเกินไป
และก็ทำเต็มที่กับสิ่งที่ตัวเองสามารถควบคุมได้
โดยไม่หวังกับผลลัพธ์ที่จะออกมาค่ะ ก็ดีใจค่ะก็จริงๆก็เหมือนความฝันอะไรเงี้ยก็อยาก
แบบมีความรู้สึกว่าแบบอยากได้มาแต่เด็กๆแล้วอะไรเงี้ยวันนี้ก็รู้สึกว่าฝันเป็นจริงค่ะ ก็จริงๆทุกคนแบบครอบครัวก็เชียร์ค่ะ แล้วก็เมย์รู้สึกว่าแชมป์นี้ก็ไม่ใช่แค่สำหรับครอบครัวนะรู้สึกว่าตั้งใจทำทุกๆอย่างเพื่อให้คนไทยทุกคนมีความสุขด้วยค่ะจริงๆก็ยากมากนะสำหรับเมย์เพราะว่าแบบ back nine ของเมย์ก็ไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยค่ะจริงๆสตาร์ทไปหลุมสิบก็ไม่ค่อยดีแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าก็รู้สึกว่าพอเรามีโอกาสที่จะได้เพลย์ออฟแล้วก็รู้สึกว่าควรจะทำทุกอย่างให้มันดีที่สุด